ก็วันนี้นะคะก็มาทำอาหารค่ะเป็นบูธของมังสวิรัตินะคะ
สำหรับคนที่ชอบ อ่าทานมังสวิรัติก็มาที่บูธนี้ได้เลย ค่ะ อืม จริงเราเป็นสาวกแบบ healthy อยู่แล้ว ก็เป็น
หนึ่งที่ที่ healthy ค่ะ
ก็เลือกทานค่ะ อืม อ่าวันนี้ ได้ทำ อืม อืม ปกติทำอาหารเองมะ ปกติทำอาหารเองไหมเหรอคะก็ลิต้า

ทำอาหารเองนะคะ แต่ว่าการเลือกวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ริต้าทำเพราะริต้ามีร้านอาหารของตัวเอง
วันนี้ทำเมนูเบอร์เกอร์นะคะ
เป็นเบอร์เกอร์ที่ทำจากเต้าหู้ค่ะ

ค่ะ อืมใช้วัตถุดิบของที่นี่ด้วย
ใช้วัตถุดิบของที่นี่ทั้งหมดเลยค่ะ
ก็จริงแล้วเขาน่าสนใจมากเลย
ตรงที่เขามีทั้งเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆนะคะ

พวกออร์แกนิก พวก power food super food ต่างๆอะไรเงี้ย

ก็แบรนด์นี้ก็เป็นอันนึงที่น่าสนใจมากๆ

ถูก คุกเข่าขอ แต่งงาน ล่าสุดเรียกว่าเป็นว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงคนใหม่แล้วของวงการ ถือว่า
อยากเล่า บ รรยากาศว่าเขาเขานัดแนะยังไงหลัง จากเสร็จอีเวนต์นั้นแล้ว เออ เล่าmoment วันนั้นหน่อยค่ะ เป็นยังไงเขาเซอร์ไพรส์เรายังไงบ้างบรรยากาศยังไงบ้างตอนนั้นเราเจอกันเนาะ ใช่ไหมคะ ค่ะ ก็ ค่ะ ใช่ เป็นไงบ้างคะ

ให้บอกอะไรอย่างเงี้ย ณตอนนั้นนี่เราคิดไหมคะ

มันไม่มีเราไม่รู้อะไรเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย

ก็บางทีก็มีทำกันบ้าง
ทำเซอร์ไพรส์กันอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะลิต้าก็
ริต้าก็ทำกับเขาแบบนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โมเมนต์วันนั้นหน่อยได้ไหม อืมทำอะไรให้เราอะไร
ก็มีบ้างที่แอบคิดอะค่ะ
โมเมนต์วันนั้นเขาทำอะไรเหตุการณ์คร่าวๆให้ฟัง

ก็ทำอย่างที่เห็นในรูปอะค่ะ ใช่ ก็ตื้นตันมากแล้วก็ซาบซึ้งมากค่ะ
มีคำพูดหรือมีอะไรบ้างไหมคะ
งานกันไหมอะไรอย่างเงี้ย มีค่ะ มี เออกับคำพูดเขา จำได้ไหมคะน้องต้าเขาพูดขอเราว่ายังไง?
รู้ตัวมาก่อนไหมคะหรือมีแผนการคุยกันว่า อืมเขาก็มีพูดพูดเกริ่นๆค่ะ
พี่ริต้าเขาบอกไหมว่าทำไมเขาถึงเลือกเป็นวันนั้นคะที่ที่แบบ ที่แบบ เซอร์ไพรส์ ค่ะ
อืม เออ ค่ะ ต้องอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามเขาเลยต้องไม่ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เพราะคือมันเป็นครบรอบอะค่ะ พี่กรณ์บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
วันนั้น moment ตอนนั้น ก็ไม่ ไม่เคยต้องการอะไรมาก เท่านี้ก็เกินพอแล้วค่ะ
ไม่เคยฝันอะไรขนาดเนี้ยค่ะ แต่ว่าโชคดีมากๆค่ะ หลายคนก็
แล้วตอนตอนนี้เรียกว่าอยู่ตัวแล้วแล้วก็แบบคุณกรณ์คือคนที่ใช่แล้ว

ปีที่ผ่านมามันพิสูจน์อะไรขนาดนั้นครับ เอ่อ
ดีค่ะก็พิสูจน์หลายๆอย่างค่ะ ค่ะ

ดีค่ะ ได้ได้อ่านคอมเมนต์ที่แฟนๆเข้ามายินดีบ้างไหมคะได้ เห็น ค่ะ

ก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยค่ะ

ริง ๆ แผนต่อจากนี้คือยังไงมีการ

ยังเลยค่ะยังเลยค่ะเดี๋ยวมีอะไรเราริต้ารีบบอกเลยนะคะ